นี้เนี่ยเป็นงานแต่งงาน

คุณนี่ค่ะมาขอสาวให้ไง
ก็ต้องเต็มที่กันหน่อยแต่แค่นั้นยังไม่พอ
พอมาถึงด่านประตูเงินประตูทอง

รักเพื่อนต้องทำแทนเพื่อนได้ทุกอย่างนะคะ

มันสมหวังต้องทำเต็มที่เบอร์นี้เลยทีเดียว
มาถึงขนาดนี้แล้วอะเนาะทำมากขนาดนี้

ประตูทองนะกั้นขบวนขันหมากกันไปนะคะ
นี่เพื่อนเจ้าบ่าวนี่แบ็คแพนเทอร์อยากเห็นหน้ามากเลยนะ

แข็งแรงมากวิทพื้นโชว์ไปเลยจ้า
นี่เป็นภาพบรรยากาศในงานแต่งงานที่มันก็อาจจะดูแปลกหูแปลกตา
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนปกติเพื่อนเจ้าบ่าวแต่งหล่อมา

คราวนี้มาเป็นแบบบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่
ไม่รักเพื่อนจริงทำไม่ได้นะจ๊ะเนี่ย

บรรยากาศของการแต่งงานก็จะได้ดูมีสีสันอีกแบบหนึ่ง

ซุปเปอร์ฮีโร่แบบนี้แล้วเป็นห่วงอยู่อย่างเดียว

เพื่อเพื่อนอ้าวได้เสมอนะ ได้เสมอ